มาดูประเด็นข่าวร้อนกันเลยที่ร้อนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับกรณีที่มีคนในพื้นที่หลายจังหวัดล่ะต้องบอกว่าหลายพื้นที่จริง
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่พอใจการจัดงานพิธีวางดอกไม้จันท
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่จังหวัดชนบุรีโอ้โหถึงขั้นที่มีประชาชนสองสามร้อยคน
ออกมาชุมนุมขับไล่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะล่าสุด
ตอนนี้คุณผู้ชมคะมีรายงานข่าว
ต้องบอกว่าเป็นเพียงรายงานข่าวเท่านั้นคาดว่าทางกระทรวงมหาดไทย
จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
ให้มีการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดสองจังหวัดด้วยกัน

ค่ะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความไม่สะดวกให้กับประชาชนในงานพิธีวางดอกไม้จันทร์นี่แหละ
กระทรวงมหาดไทยเตรียมเสนอโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัด
เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
คาดว่าจะให้นายพักครทรเทียนชัยพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
ให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการแทนค่ะ
แล้วก็ให้นายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีแทน
นอกจากนี้นะคะคาดว่าจะมีการเสนอให้นายพานุแย้มศรี
พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
แล้วให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
สลับกับนายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
ให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีแทน
ดังนั้นพรุ่งนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรี
ก็ต้องติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เป็นการโยกย้ายสลับจังหวัดนะฮะยังเป็นผู้ว่าอยู่ทั้งสองท่านนั่นแหละนะครับ
คือที่นนทบุรีเนี่ยมีประชาชนออกมาร้องเรียนเรื่องของความไม่สะดวก
ความไม่เรียบร้อยต่างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นมีม็อบ
ชนบุรีมีม็อบหลายวันแล้วผู้ชุมนุมที่เขาไม่ยอม
บอกว่าต้องให้ผู้ว่าออกจากจังหวัดต้องไล่ผู้ว่าราชการจังหวัด

โยกย้ายนี่ไม่ได้บอกว่าผิดหรือไม่ผิดนะคะ
แต่เป็นการโยกย้ายเอาไว้ก่อนแล้วก็จะมีการตรวจสอบเพิ่มเติม
เพราะว่ากระทรวงมหาดไทยเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสองสามวันก่อน
ว่าจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันผลสอบถึงออกนะครับ